ในวันเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
เจอมวยสดบทมวยเก่าอีกแล้วนะครับ
เฉพาะอีกฝ่ายหนึ่งได้ยาวกว่าก็เล่นวงนอก
แต่ว่าวงในของอีกฝั่งหนึ่งก็เหนียวไม่แพ้กัน
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นี่น่าสนใจเลยนะครับสดเจอกับเก๋าครับก็

แดงเนี่ยสันเพชรนำแสงก่อสร้างเป็นมวยหนุ่มสดห้าวนะครับวัยกำลังห้าวว่ากันอย่างนั้นนะครับแล้วก็ดูแข้งขาจะยาวกว่าได้เปรียบช่วงครับขณะที่น้ำเงินนี่นักชกรุ่นพี่นะครับ
ได้เก๋าประสบการณ์ชั่วโมงบินแล้วก็แหมวงในที่เหนียวแน่นหนึบเหลือเกินนะครับ
ก็คือฟ้ามงคลแทมบางไซ
หรือว่าเดิมก็คือไก่ชนสอบุญเยี่ยม
ไฟล์นี้จะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ
ล่าสุดนี่ทั้งคู่เตรียมตัวฟิตซ้อมไปถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ค่ายกันนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงบทสัมภาษณ์การแก้ทางมวยอะ ไปติดตามกันครับ X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
อ่ะไปที่ทางครับ
ป้อมเขาก็เป็นมวยมีทุกอย่างเหนียวเหนียวนะครับ
เขาจังหวะเหนียวแต่ว่าการลดลดน้ำหนักลงมา
ก็เป็นปัญหาสำหรับเพชรเกรียงไกรหรือว่าป้อมนะครับ

สันเพชรเนี่ยสันเพชรเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับอายุยังน้อยอยู่
แต่ถือว่าถูกคู่ที่สุดแล้วครับคู่นี้

แต่ว่าในผมว่าป้อมอาจจะดีกว่าหน่อย
แต่นอกบอกว่าทางนี้ดีกว่าครับดีคนละอย่าง No, they don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some southern boys with the proper strength. Ain't nobody man enough to feel the เคยศึกษาดูเทปหรือว่าเคยเห็นเขาต่อยไหมเด็กคน

รัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยเอกชุมพร
สุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ